ว่าโอ้โหถนนพื้นที่กรุงเทพอันตรายอีกแล้วนะฮะ

นี่ถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าถนนซุดตัวรถบรรทุกท้ายเนี่ย
ท้ายของรถบรรทุกตกจนหน้ารถบรรทุกลอยขึ้นมา
ตรงปากซอยสุขุมวิทย์หกสิบสี่ทับหนึ่ง
การจราจรติดขัดท้ายสะสมเต็มแยกบางนา
แล้วก็มันมีภาพออกมาอีกหลายภาพเลยนะครับ
บอกว่าการจราจรติดขัดทุกเส้นทาง
แล้วก็เมื่อรถสิบล้อคันนี้เหยียบถนนที่กำลังก่อสร้าง
ทำให้ถนนมันชำรุดไม่สามารถสัญจรผ่านได้
และทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามมาเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บนะคุณนะได้รับ
บาดเจ็บนะครับบาดเจ็บสองรายอาสาสมัครนำส่งโรงพยาบาลรวมใจรักเรียบร้อยแล้ว
ส่วนการจราจรที่ติดขัดในพื้นที่กรุงเทพในช่วงนี้นะฮะ
คือแยกบางนาจนถึงแยกสุขุมวิทย์๑๐๑ทับ๑
ต้องปิดกั้นการจราจรตรงเลนที่มีอุบัติเหตุเลย
ไม่สามารถให้รถผ่านได้เลย
คุณโหกลายเป็นประเด็นต่อเนื่องกันมานะครับ
ถนนในกรุงเทพทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้อีกนะครับ
และอันนี้ต้องมีการตรวจสอบนะว่าอยู่ๆถนนซุดไปได้ยังไงถ้าเห็นภาพเนี่ยภาพที่ถนนซุดเนี่ยนะฮะเออมันมีภาพหนึ่งขอค่อยๆไล่ภาพไป นะครับแล้วก็ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยกำลังจะ ลงพื้นที่นะฮะไปตรวจสอบกันนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีภาพของถนนนี้ทีมงานค่อยแชร์ขึ้น

แล้วคือคนที่กำลังขับขับตามกันอยู่อะคุณคือโหโอกาสนี่
มันเหมือนไม่ใช่ตัวถนนที่ซุดนะ
ถ้าดูดีมันคือเหมือน เหล็กหรือคอนกรีต แผ่นอะไร
ที่เขาเอามาปิดเพื่อจะซ่อมหรือว่าเจาะอะไรข้างล่าง
แล้วมาปิดไว้ชั่วคราว มันหักมันซุด อ๋อใช่

เอาจริงคือลักษณะลักษณะแบบนี้ที่ถนนหลาย

มันก็มีอย่างตรงสตูดิโอเก่าของเรา
ไทยรัฐสตูดิโอเก่าก็มีแบบนี้เหมือนกัน
กลัวจังเลยอะ มันเหมือนทำอะไรอยู่ข้างใต้ขุดท่อหรืออะไรสักอย่าง
แล้วเอาแผ่นพวกนี้มาปิดชั่วคราว
แล้วคุณดูรถบรรทุกน้ำหนักเยอะมาถึงก็พลวดลงไปแบบนี้

จะให้มีคนเจ็บคนตายหรืออย่างไรเออ
พื้นที่ถนนในกรุงเทพที่กำลังมีการก่อสร้างซ่อมแซม
หรือว่าเรียบทางรถไฟฟ้า
เพราะคนที่แชร์กันบอกว่าโอ้โหเกิดอีกแล้วเหรอ
เรียบทางรถไฟฟ้ามีอีกแล้วเหรอนะครับ

คนในโซเชียลบอกว่าโอ้โหกำลังฮิตเลย
เหตุการณ์แบบนี้แต่ไม่อยากให้ฮิตเลยนะ
บางคนคอมเมนต์มากรุงเทพคุณภาพชีวิตดีที่ลงหลุม

นะฮะน่ากลัวจังชีวิตคนเมือง

รอฟังผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร

เดี๋ยวให้ออกมาชี้แจงดูนะคะว่ายังไงเดี๋ยวตามข่าวให้

เกิดขึ้นไม่ถึงชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ค่ะ